คือมันมีรถขนประดุกเขาขนมาเยอะแยะมากมาย
แต่เขาประสบอุบัติเหตุรถมันคว่ำมันก็เทกระจาดประดุกเต็มถนนไปหมดเลย
แล้วคุณจะให้ดิฉันกินที่มันดุ๊กดิ๊กอยู่บนถนนเหรอคะ

คือจริงจริงก็เอาไปขายอะนะแต่มันยังไม่ถึงที่มันก็รถคว่ำซะก่อนก็เลยเนี่ย

แล้วเมื่อกี้ที่คุณทัศนัยบอกว่าชาวบ้านเขาช่วยเก็บคืนเจ้าของคืนจริงๆใช่ไหม

เวลามีเหตุการณ์แบบนี้บางทีแบบชาวบ้านจะมาเลยนะ
ช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บแต่ว่าเอากลับไปกินเอง

ถือว่าขโมยไงขโมยของของเขานะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมแหละ
เพราะชาวบ้านเขาช่วยกันคนละไม้คนละมือเก็บปลาดุกส่งคืนเจ้าของ
เพราะว่ารถบรรทุกปลาดุกมันพลิกคว่ำสายกระบีตรัง
อำเภอครองท่อมที่กระบี่ก็ทำให้ปลาดุกเนี่ยเป็นเป็นเนี่ยแหละครับ

เทกระจาดเกลื่อนพื้นถนนเต็มไปหมด
ตัวก็ตายแล้วบางตัวก็ยังไม่ตายก็ยังดิ้นอยู่นะครับ
ด้วยความสงสารนะชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็เข้าไปช่วยกันจับปลาดุกซึ่งบางส่วนก็ตายบ้างไม่ตายบ้าง
ดิ้นไปดิ้นมาชาวบ้านช่วยกันจับนะแล้วก็ใส่ภาชนะส่งคืนให้กับคนขับรถทั้งหมด
ต้องย้ำแบบนี้ว่าเป็นความน่ารักของชาวบ้าน
ไม่มีใครฉวยโอกาสเอาไปกินเลยแม้แต่ตัวเดียว
เป็นภาพที่โอ้โหคนเห็นแล้วก็ประทับใจที่ชาวบ้านช่วยกัน
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไปลงในโลกโซเชียลว่าโอ้ยชาวบ้านเขาน่ารักจังเลยนะฮะที่ช่วยกันแบบนี้
ค่ะดีแล้วถ้าเกิดทำแบบนี้ เข้าไปก็ผิดกฎหมายขโมยของเขา